ต่อกันที่จ้าจ๋าพิมรตากับจิ๊บวสุกันบ้าง

ที่หลายคนลุ้นให้มีข่าวดีเหลือเกิน
หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยคบหาดูใจกันมานานถึงสองปี

ไปติดตามข่าวนี้พร้อมกันเลยจ้ะ
สำหรับคู่นี้เนี่ยทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานกว่าสองปีแล้วนะคะ

ชาวโซเชียลได้ฟินกันอยู่ตลอดเวลา

เพราะว่าทั้งคู่ให้สัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐทีวี
ว่ายังไม่พร้อมจะใช้ชีวิตสามีภรรยา
เพราะยังสนุกกับการทำงานอยู่
แล้วก็ขอใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้กันให้มากกว่านี้อีกนิดนึง
มีความเห็นตรงกันว่าเรื่องอย่างนี้

แล้วเมื่อถ้ารู้สึกว่า พร้อมแล้วอะไรแล้วเนี่ย

แต่บางวันก็รู้สึกว่ายังไม่พร้อม
คือถ้าเกิดว่าจะต้องเริ่มต้นจริงจังอะค่ะ
บางทีอาจจะต้องให้พร้อมอย่างมั่นคงแบบนี้น่าจะดีกว่า
เราสองคนก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นการตัดสินใจในเรื่องต่าง
ในแต่ละขั้นตอนหรือแต่ละเรื่องของชีวิตเนี่ย
เราก็สามารถที่จะ ใช้ความ รู้สึกของตัวเองเป็นหลักได้ก่อน
แต่ว่านะเรื่องของลิมิตเนี่ยไม่มีใครกำหนดเราได้ว่าเวลาไหนที่เหมาะสม
นอกจากว่าใจของเราเนี่ยจะเป็นคนรู้สึกว่าถึงเวลาแล้ว
ยังสนุกนะกับการที่ยังเป็นพี่เป็นเพื่อนในบางครั้ง
แล้วก็ยังคอยแบบมีสเปสมีพื้นที่ของตัวเองแบบนี้อยู่อะค่ะ แม่ ค่ะ
ตอบคำถามแบบค่อนข้างที่จะดับฝันชาวมโนกันสักนิดหนึ่งนะคะ
คือเขายังแฮปปี้กับสถานะแบบนี้อยู่ยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนสถานะมาใช้คำว่าสามีภรรยา
ค่ะแต่ถ้าสังเกตดีนะคู่นี้เนี่ยเขาคบกันด้วยความว่าวัยห่างกันพี่จิ๊บกับคุณจ๊ะจ๋า
พี่จิ๊บเองเนี่ยก็จะดูแบบเด็กขึ้นเด็กขึ้นนะคะ
หน้าเด็กหน้าใสเบบี้เฟสมาเลย
ส่วนคุณจ้าจ๋าก็สตาร์ฟความน่ารักแบบนี้เอาไว้
เชื่อว่าหลายคนอยากให้คู่นี้แต่งงานกันลงเอยกันได้แล้ว
เพราะว่าพี่จิ๊บเองก็อยู่ในรุ่นใหญ่แล้วนะคะ
ใช่แล้วแต่ว่าเขาก็คบหาดูใจกันมานานประมาณสองปี
อาจจะเป็นระยะเวลาที่สั้นนะคะคุณผู้ชม
อาจจะต้องรอลุ้นกันต่อไปอาจจะใช้เวลาในการสารสัมพันธ์ให้มันนานกว่านี้
จะได้เรียนรู้กันไปมากกว่านี้ก็เป็นได้นะ